พร้อมมากหมากปรินและคิมเบอร์รี่คุณผู้ชมค่ะ

หมากปรินโอ้โหบอกเลยว่าคลั่งรักแล้วหนึ่ง
ออกงานอีเวนต์แต่พูดถึงว่าที่ภรรยาคิมเบอร์รี่ไม่หยุด
หนุ่มหมากค่ะถือโอกาสเนี่ยแจกความฟินซะเลยนะคะ
ด้วยการคว้าไมค์มาร้องเพลงให้แฟนได้ฟังกัน
นี่เขาอัปเดตด้วยนะเรื่องงานแต่งว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์รี่เนี่ย
ยิ่งใกล้วันวิวาคุณผู้ชมสังเกตไหม
โอ้โหทำไมออร่ามันดีจังเลยอะทำไมสวยขึ้นจังเลยอะ
มากอดใจไม่ไหวลงไอจีนะขอเขียนแคปชั่นนิดนึง
มันกึ่งชมกึ่งแซวบอกว่าอุ๊ยแฟนสวยครับ
สวยขนาดบางหน้ายังสวย
มาค่ะเผยได้เลิกแต่งชัวร์แล้วปลายปีหน้านี้แหละค่ะ
แต่ต้องรอเคลียร์คิวละครก่อนทั้งคู่นะ
ส่วนใกล้ๆวันเนี่ยหมากนะยิ่งเครียดนะเพราะว่าอะไร

อย่างล่าสุดงานอีเวนต์ของคิมเบอร์รี่
เธอกากันเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
สวยเนอะสวยมากเลยเหมือนซุปตาเกาหลีเลยคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญนี่ไปประกบคู่พี่แจ็คสันหวัง
หนุ่มหมากเนี่ยเขาจะว่ายังไงแอบหึงหรือเปล่า

เอาจริง น้องสวยมากเลยวันนั้นภูมิใจเหลือเกิน

ไม่คือสรุปหมากอยากเต้นด้วย ก็คือ เขาอยากไปไงเขาอยากเจอแจ็คสันหวัง

กระเป๋าของคิมเบอร์รี่ก็โดนขโมยเหมือนกัน
หมากก็ได้แต่ปลอบใจว่าเอ้ยพี่ช่างมันเถอะ

หลังจากนั้นคิมเนี่ยติดกล้องวงจรปิดในคอนโด
แล้วห้ามทุกคนเข้ายกเว้นหมากกับคิม
ไปมาห้ามคนเข้าทำยังไงอะ

เออขัดซ่วมเองล้างห้องน้ำเอง
อ้าวไปดูหน่อยค่ะว่าที่เจ้าบ่าว

หลังจากที่เกิดเรื่องคือทางคอนโดก็ติดกล้อง
ไม่ให้ใครเข้าห้องไม่ให้ใครทำความสะอาด
หมู่บ้านเองเราก็เลยต้องทำด้วย

ห้องน้ำอะไรอย่างนี้ ตลก

ตรงนี้ด้วยตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้

จะบอกเลยนะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน